คุณผู้ชมครับบ้านนี้เนี่ยพ่อชอบเก็บ เก็บสมบัติที่ไม่ใช้แล้วก็แล้วกัน
หลายคนเรียกขยะเก็บเป็นสิบปี ใครมาแตะต้องของฉัน
ใครมาแตะต้องของพ่อเลยนะขู่ฆ่ากันเลยนะ นี่แหละครับ ค่ะ
คุณผู้ชมครับเป็นคลิปที่ลูกชายถ่ายเอาไว้ ไม่ว่าจะใช้อะไรหมดนะครับ
ไม่ว่าจะอะไรเหลือไม่ทิ้งครับเก็บสะสมไว้เก็บกองไว้
เอามาโพสต์บอกว่าขนาดคนในบ้านยังทนไม่ไหว
แล้วเพื่อนบ้านชุมชนล่ะสุขอนามัยอยู่ตรงไหนนะครับ
พิกัดสุขสวัสดิ์ซอยสิบสี่สำนักงานเขตใช้กฎหมายอะไร
เข้าไปตรวจสอบแก้ไขได้บ้าง เราไปคุยกับคุณสุรพลอายุ
เป็นลูกชายคนโตเป็นคนถ่ายคลิปนี่แหละบอกพ่อชอบสะสมขยะทำไงอะ
เศษของเก่าเครื่องใช้ไฟฟ้าที่พังมานานแล้วเป็นสิบปีนะครับ
ไม่ชอบให้ใครในบ้านเนี่ยมายุ่งกับของเก่าหรือมาย้ายขยะนะ
ใครมายุ่งพ่อขู่ฆ่าเลยนะด่าด้วยนะครับ
เขากับแฟนทนไม่ไหวย้ายออกจากบ้านนี้ประมาณปีนึงแล้วนะครับ
ขณะที่คนที่อยู่กับพ่อก็คือแม่แม่อายุหกสิบเจ็ดแล้วน้องชายคนเล็ก
ก็ไม่รู้จะทำยังไงฟังความทุกข์ของเขาหน่อยฮะ
ถ้าเขาดีดีอะเขาก็โอเคแต่ถ้าเกิดใครไปยุ่งอะไรเกี่ยวกับขยะเขาเนี่ย
เขาจะโมโหมากเลยครับ อารมณ์ร้อนด่าคำหยาบไปทั่วเลย
ด่าคำหยาบด่าแบบเสียหายแบบไม่ดีอะคือแบบเหมือนกับ
เราไม่ใช่ลูกเขาอะเขาด่าแบบโอ้อักกะตันยูอะไรแบบ
ด่าคำหยาบเยอะแยะไปหมดเลย
ทีมข่าวต้องไปแล้วครับไปลงพื้นที่หน้าบ้านปิดเงียบครับนะครับ
แต่มีขยะขวดเปล่ากล่องรังกระดาษกองอยู่หน้าบ้าน
คือคุณลุงจริงเป็นคนเงียบนะแล้วไม่ค่อยยุ่งกับใคร
คือน่าจะมีประเด็นกันในครอบครัวแหละ

ส่วนตัวเนี่ยเขามองว่าลุงสะสมขยะเยอะนะครับ
เนื่องจากบ้านลุงเนี่ยเป็นร้านขายของชำ

เพราะบางครั้งลมมันแรงใช่ไหมขยะก็ปลิวไปบ้านคนอื่นเขา
เบื้องต้นคาดว่าผู้ชายคนนี้น่าจะเป็นโรคชอบเก็บสะสมขยะครับ
เป็นโรคที่ไม่อยากจะทิ้งของนะ แล้วนะแล้วคิดว่าสิ่งเหล่านั้นน่ะน่าจะมีประโยชน์ในอนาคตครับ
คุณผู้ชมครับโรคชอบเก็บสะสมขยะนะครับ